ควายเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่ผูกพันกับคนมาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งควายเป็นแรงงานสำคัญในการเกษตรของชาวนามาตั้งแต่ในอดีต
โดยควายในพื้นที่บ้านเราเป็นควายบ้านประเภทควายปลัก คือมีนิสัยที่ชอบนอนแช่ปลัก
หรือพื้นที่ที่เป็นแอ่งโคลนเลนมีน้ำแช่ขังซึ่งมีลักษณะรูปร่างล่ำสัน
ลำตัวหนาท้องใหญ่ ผิวหนังมีสีเทาเข้มเกือบดำ บางตัวอาจมีสีขาวเผือก
มีขนเล็กน้อย ส่วนขาอาจจะมีสีขาวหรือสีเทาคล้ายใส่ถุงเท้า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน